คุณแปมทัชพะเบนจสิริวัลนะครับ

ก็มาสารต่อเรื่องของฟุตซอลต่อจากคุณพ่อ

คุณไกรสอนก็ไปติดตามเรื่องราวของเขามาฝากกันครับ

เคยเห็นแล้วมาที่สตูเรา

เลย หล่อเหมือนคุณพ่อเลยนะครับ
แปมเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบนะครับ
เฉพาะนักเตะในทีมก็คือเขาจะลงซ้อมกับนักเตะด้วย
สมัยที่เขาเรียนไปเรียนจบด้านบริหารธุรกิจจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็พอกลับมาเนี่ยนะครับเหมือนกับคืออยู่กับฟุตซอลตั้งแต่เด็กไง
แต่อายุแปดเก้าขวบพอกลับมาก็เหมือนกับว่า
อยากจะมาสารต่อความสำเร็จต่อจากคุณพ่อ
แล้วก็บอกว่าครั้งนี้อยากจะพาทีมคว้าแชมป์สโมสรเอเชียให้ได้นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามชมบุรีก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ
เป็นการให้ทุกคนได้สัมผัสกับเกมฟุตซอลนะครับ
ที่แท้จริงนะครับเกมฟุตซอลที่มีเต็มไปด้วยแท็กติกต่างๆนะครับ

เราอยากจะมอบสิ่งเหล่านี้กลับไปให้กับแฟนๆนะครับ
แล้วก็อยากให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
เพราะว่าเราเนี่ยเราอยากจะก้าวอย่างที่ผมพูดไปคือก้าวไปถึงระดับโลก
ซึ่งเราก็ต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับ
ทางนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยตอนนี้มีความสุขมาก
แล้วก็อยากจะทำหน้าที่ในทวนาเมนต์นี้ให้ดีที่สุดก่อน
ที่จะก้าวต่อไปอีกขั้นหนึ่งครับ